ข้าวใส่ไข่สดใหม่

หลังเคารพทงชาติเข้าปากที่ก็ถ่ายเข้ารายการเลย

ที่หลังหนุ่มมาใส่ก็ขยับเนอะข่าวแรกด้วย
นะนี่ผมมาตรงเวลามากนะตัวคุณเองนะนะวันนี้นะ ข่าวแรก
ผลสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่อยากพูดถึง
เธอสรุปไอ้งูอะ อะไรงูอะไร
ข่าวงูอะใกล้เคียงสุดนะ โอ้ยแหมพอออกมา

เออผีบอกบนคนบอกล่าง อะไร

ลุงอายุห้าหรือบ้านเลขที่ห้าสิบหรืออะไรอย่างนี้
อย่ามาหาเหตุผลตอนหวยออก
มันเป็นที่นาไม่ใช่เหรอ แต่วันนั้นคุณแม่ไม่อยู่
น้องมายูบอกถูก ออกศูนย์ ศูนย์ศูนย์ห้าเหรอ

วันหนึ่งหมายูจะต้องเป็นเด็กเดจาวูคอยดูนะ นะ

ข่าวมายูแพร่สะพัดไปหมดแล้วว่าเป็นเด็ก
ไหนคุณต้องเล่าในรายการนี้แล้วล่ะก่อนไป
โอเคหวยที่ออกนะฮะสี่ห้าหนึ่ง

เลขท้ายสามตัวก็หกศูนย์หนึ่ง สองห้าเจ็ดอะรู้กันหมดแล้วล่ะ

ที่เด็กเดจาวูไปเจอที่แม่เขาไปเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยทั้ง
คือผม อะเล่าเพราะมันเกิดในมูไนท์ด้วยเหรอเธอ ไม่ใช่ในมูไนท์มูไนท์คืออะไร อ๋อคืออันนี้ผมขอเท้าความไปก่อนหน้านี้ใน ไม่หมอลักษณ์เขาก็ทักวันที่อัดมูไนท์
ผมไปถ่ายรายการมูไนท์แล้วก็เอามายูไปด้วย
ปรากฏว่าหมอลักษณ์เขาก็เห็น

เขาก็เลยเอามือมาจับหัวมายู

เคยเจอเนี่ยแล้วเขาหันมาบอกว่า

เขาจะรู้เขาจะเห็นอะไรเขารู้นะ

ผมก็หืมหมอนี่อะไรวะ มาแบบ โกรธ โกรธโกรธเขา อ๋อจะเหรอของขึ้นเหรอ อันนี้เรื่องจริงๆ โกรธทำไมเธอโกรธเรื่องอะไร โกรธโกรธเมื่อหนูพาออกไปเกินโอ้จะเหนียว กะเหนียวหมอลักเลย เรื่อง จริง ก็เขาบอกว่าเนี่ยนะระวังนะถ้าเกิดไม่ไปฝากเป็น

คุณไม่นานเขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่คนนั้นเขาบอกเออประมาณอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะ
ก็จะมีสิ่งไม่ดีเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยผมก็อะไรวะทำไมถึงพูดถึงลูกผม
แบบนี้วะอะไรอย่างเงี้ยเสร็จผมก็เก็บความแค้นใจเก็บไปเสร็จปุ๊บกลับมาที่บ้านวันรุ่งขึ้นอีกวันตก
คืนปรากฏว่าอันนี้มันยาวไปไหมเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่ค่อยเล่าใหม่แล้ว ไม่ยาวได้
การเอา เรื่องอื่น ได้ ได้ค่ะไปเลยเดี๋ยวตัดข่าวได้ต่อเลยค่ะ เล่าไปเถอะ เล่าไปเถอะ ตัดข่าว ชอบแล้วไง อันนี้มันที่ใส่ไข่มากเลยนะ เพราะเนี่ยเขาเรียกท่านชื่อรายการข่าวใส่ไข่เหรอพอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็
ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นตกกลางคืนนะฮะก็ปรากฏว่าผมก็นั่งอยู่ในห้องทำงาน

อาจจะเห็นเธอเป็นลุงหรือเปล่า เขาบอกคุณลุงคุณลุงคุณลุงทำอะไรอะเขาก็ชี้ไปที่ที่คือเนี่ยลุงคุณลุงผมก็อะไรวะผมก็หันไปก็ไม่เห็นมีใคร
อะไรอย่างเงี้ยก็ปรากฏก็ถามมายูเห็นใครคุณ
ลุงคุณลุงคุณลุงจะไปหาดร เออเขาจะไปหาด็อกเตอร์ไปรักษาผม ดรไปหาหมอ

วะผมก็เลยตะโกนเรียกเมย์บอกเมย์เมย์เข้ามาฟังดิยังไงเมย์ก็เดินเข้ามามายูเขาก็แบบเมย์กับผมก็เลยถามใหม่บอกว่ามายูคุณลุงเข้าใจดี

มาจากสะพาน เสร็จปุ๊บผมก็ก็ไม่ได้สนใจอะไรเขาก็ไปเล่นอย่างอื่นต่อผมก็ช่างมัน
อะก็นอนตื่นเช้าขึ้นมาลงจากบันไดบ้านมาปุ๊บแม่
บ้านวิ่งมาบอกเมื่อคืนนี้เสียงรถหวอมาตั้งสองสามคันนะคะทำไมเหรอฮะอ๋อมีคุณลุงแก่ๆคนหนึ่งถูกรถชนอยู่ที่สะพานนะคะ อ๋อเด็กมายูเห็นก่อนเหรอเธอ ไม่รู้เหมือนกัน
เขาพูดอย่างเงี้ย ผมก็ตกใจเลย ไม่พอบอก พอเกิดเหตุการณ์แล้วก็น่าจะ แสดงว่าคุณลุงคนนั้นมาอยู่ที่ขื่อบ้านเธอ ก็ไม่รู้ ผมก็เลยโทรศัพท์ไปถามหมอลักษณ์บอกว่า เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ผมนี่แบบนึกถึงมากหมอลักษณ์เลย หมอลักษณ์บอกอ๋อไม่ไม่แปลกหรอกก็อย่างที่ผมบอกไป แต่อันนี้คืออย่าไปเชื่อนะ เออ
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แล้วก็ ไม่แต่ผมก็ไม่เชื่อนะ ผมก็ ยังผมก็ยังยืนยันผมไม่เชื่อแต่หมอเขาเขาบอกว่าเออเอาหนุ่มคิดดูนะมันเหมือนกับมีสปอตไลท์อยู่ที่บ้าน ไฟสว่างสว่างแล้วมันมีแมลงบินผ่านไปผ่านมาแล้วมันเห็นไฟมันก็อยากจะบินเข้ามาโฉบไปโฉบโอ้เล่ามาขนาดนี้แล้วช่างมันแต่เขาเขารู้เธอ เออเออเออเออ
มามันก็เหมือนกับคนที่มันเปิดจิตแล้วก็เหมือนกับเออ เหมือน แล้วเวลาแบบ เหมือนกับวิญญาณรุ่นนั้นผ่านไปก็อาจจะโผล่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย เออแต่จริงๆอย่าไปเชื่อนะ เหมือนแสงสว่างคนที่เปิดจิต จิตจะสว่าง มาให้เห็น ก็เป็นข่าวแล้วตอนนี้ คืออันนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังเฉยๆแต่ไม่ได้แบบเขาว่าฟังต้องไป

อันนี้ไม่ใส่ไข่นะฮะเพราะว่าเรื่องนั้นไข่ข้นเลยในเรื่องนี้นั่นก็คืออธิบดีกรมราชทัณฑ์นั้นเชือดสิบสี่ผู้
เยอะมากเลยนะฮะถึงสิบสี่ข้อหา

ไปเจอกับนักโทษหญิงเป็นปาร์ตี้ยาเสพติด
เปิดบ่อนการพนันไถเงินญาติ

ให้ออกจากราชการหนึ่งลายแล้วก็รวมทั้งหมดสิบสี่ลาย

อันแรกนี่ละทิ้งหน้าที่ติดต่อกัน สิบห้า วัน

พฤติกรรมเรียกรับผลประโยชน์การจับกลุ่มโทรศัพท์

โดยไม่รายงานผู้บังคับบัญชาอันนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่นะฮะ

เงินฝากธนาคารถึงหกแสนบาท

มีส่วนรู้เห็นได้ประโยชน์จากการไม่ตรวจค้นเจ้าหน้าที่
เป็นเหตุให้สามารถลักลอบนำโทรศัพท์

ขังใช้แล้วก็เบิกรายจ่ายอะไร

ในเรือนจำ ในเรือนจำทั้งหมดนี้ในเรือนจำทั้งสิ้น

ลักลอบไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้ต้องขังหญิง

ก็คือหมายถึงเขาแบ่งเขาแบ่งเป็นแดนเขาแบ่งชายเข้าไปหากันไม่ได้อยู่แล้ว

โดยอ้างว่าหลอดไฟเสีย

กุญแจก็สะดอกไปได้แล้วก็มีภาพวงจรปิด

แล้วก็มีส่วนลักลอบในการนำโทรศัพท์มือถือ
และยาเสพติดเข้าเรือนจำ

ไม่รู้มันต่อดิ้งมั้ง แลกรับผลประโยชน์ของผู้ต้องขัง แล้วยังอีก

ในเรือนจำต่างนานานะคะละทิ้งการปฏิบัติหน้าที่

บำเน็ตไม่ได้บำนานไม่ได้

อาจจะยังได้สิทธิ์บ้างอยู่นะฮะแต่หลังจากนั้นจะมอบ
ติกรกรมราชธรรมเขาแจ้งความและดำเนินคดีอาญา
อันนี้โดนโดนระเบียบ
แต่ว่าคดีอาญานี่คือ ที่ไหน

ฮาเลมเปิดฮาเลมในคุกบ่อนแล้วก็มันอาจจะหลอดไฟเสียหรือเปล่าเธอ

สิ ก็หลอดไฟของผู้ต้องหาหญิง
ที่หลังนะตัดปัญหานะ เอามดดำเข้าไปรับบริการใน แจกทองด้วย แจกทองทั่วเรือนจำ อีบ้า เอาแองจี้เข้าไป

อ๋อเจ็บปวดโดนไปโดนไปเยอะเนอะ

ศูนย์ห้าเธอ ก็นั่นก็ก็ถึงไม่เชื่อไง กันเยอะจะตาย
ถึงได้บอกไงถ้าหมดมาอยู่เห็นลุงลุงก็ต้องบอกเลขสิ
ศูนย์ศูนย์ห้า ฉันซื้อลอตเตอรี่

ยี่สิบเก้าก็ห้าคนสุดท้ายไงรอบห้าคนสุดท้าย
มาริยาเข้ารอบห้าคนแล้วมีอะไรเลขห้ามีอะไรอีกอะ
แต่ไอ้ที่เจ็บปวดเนี่ยคือสามสามเนี่ยมาได้ยังไงนะ

มันอยู่ข้างล่างไปแล้วเพราะเลขวันที่อยู่ข้างบนแล้วก็สองตัวอยู่ข้างล่าง
ผมพูดไปอย่างนั้นกศธชจะด่าผมไหมเนี่ย
เขาเกลียดเราแล้วล่ะเขาไม่ด่าแล้วล่ะนึกออกไหม
ต่อไปอีกอย่างหนึ่งครับคุณนะฮะ
ตูนจะวิ่งผ่านกรุงเทพมหานคร สามถึงห้า ธันวาคมนี้
คือถึงขนาดว่าตอนนี้กองบัญชาการตำรวจนครบานเนี่ยเขาดูแผนจราจรรับตูนเลยล่ะ
พร้อมทีมงานเก้าคนละเก้าเนี่ยวิ่งผ่านกรุงเทพมหานครช่วงวันที่สามถึงวันที่ห้าธันวาคม
เบื้องต้นขอความร่วมมือผู้ใช้ทางหากเจอขบวนอย่าจอดนะฮะ
หรืออย่าชะลอเพื่อถ่ายรูปเพราะสิ่งหนึ่งการจราจรติดขัดแน่นอน
แล้วนี่มันคือกรุงเทพมหานคร ถ้าสมมติทุกคนวันอาทิตย์กับวันจันทร์
จันทร์อังคารพุธ จันทร์อังคารพุธเลยล่ะ ไม่มีทางเลยมดดำอันนี้พี่ฟันธง

บอกว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยนะฮะก็จะไปอยู่ที่ปตทเพชรทวีโชคพุทธมนตรสายสี่ก่อน

ก่อนจะใช้เส้นทางถนนบรมราชชนนีมุ่งหน้าถนนสิรินทร
เวลาประมาณห้าโมงเย็นเนี่ยก็จะมาพักที่สำนักงานทำทำรุงบำรุงทางธนบุรี
แล้วก็จะวิ่งพร้อมทีมนักวิ่งของไนกี้เนี่ยอีกประมาณสองร้อยคน
ไปทำกิจกรรมที่โรงพยาบาลพระมงกุฎอันนี้แหละเข้าเมืองแล้ว เข้าเมืองแล้ว

เดี๋ยวก่อนนะโรงพยาบาลพระมงกุฎตอนห้าโมงถ้าสมมุติขบวนมาอาจจะรถติดได้

ติดแน่นอนแล้วก็จะมาสักการะคุณปิดเสียงโทรศัพท์

ก่อนสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะภายในโรงพยาบาลแล้วก็รับบริจาคเงิน
ไปพักนะฮะแล้วก็จะหยุดหยุดหยุดหนึ่งวัน

โดยใช้ เส้นทาง นะฮะวันที่สี่ วันที่ สี่พัก หนึ่งวันวันที่ห้าเนี่ยสี่ห้า ห้าเหรอวันที่สี่พักวันหนึ่งอ๋อ มีพัก
จะตีสี่จะเริ่มเลยโดยใช้เส้นทางถนนศรีอยุธยานะฮะ
มุ่งหน้ารานพระราชวังดุสิตเพื่อสักการะนะฮะพระบรมรูปทรงม้า
ก่อนจะวิ่งออกถนนราชดำเนินเพื่อมุ่งหน้าไปยังโรงพยาบาลศิริราช
จะเข้าสการะพระบรมรูปรัชกาลที่เก้าแล้วก็พระบรมรูปสมเด็จย่า
ข้ามพระปิ่นเกล้านะ หลังจากนั้นก็จะวิ่งไปตามเส้นทางถนนบรมราชชนนี
เพื่อวิ่งต่อไปยังจังหวัดสุพรรณบุรี อ๋อ เข้าเส้น อ่า ไปบ้านเขาแล้วไปบ้านเขาแล้วนะสุพรรณ
วันนี้ก็ได้มีการเตรียมเจ้าแน่นอนรถติดแน่นอนเพราะว่าดูแล้วเนี่ยมาทั้งถนน ตีสี่
เพราะว่าคนเป็นร้อยคนที่จะไปร่วมอันนี้คือที่จะกำหนดมาแล้วว่าที่ไปร้อยคน
ขยัด ผมไม่เข้าใจคุณชอบยัดเยียดคนอื่น ถ้าเธอไปฉันไป

เนี่ยเมื่อกี้พี่แหม่มพิมสุรางก็ส่งมาบอกว่า
เนี่ยพอพูดถึงเลขสามสามเขารีบวิ่งไปดูก็ถูกหลายใบมากนะคะ
คุณพิมสุรางรอดโพทองนี่นะฮะส่งมาให้ดู
อ๋อเขาถูกเขาถูกเนาะเอาละก็ฝากถึงผู้ใช้รถใช้ถนนดังกล่าว
หากเจอทีมงานผู้ขอความกรุณาอย่าจอดนะฮะ
เพราะมันเป็นวันทำงานจันทร์อังคารพุธหรืออย่าชะลอเพื่อถ่ายรูป
หรือถ่ายวีดีโอเด็ดขาดเพราะจะทำให้การจราจรกรุงเทพ
ยอดเท่าไหร่ยอดณเบื้องต้นสามร้อยแปดสิบเก้าล้านบาท
นี่ไง จะสี่ร้อยล้านแล้ว มันจะไม่นิ่งนะมันจะขึ้นไปเรื่อยๆเพราะคนบริจาคตลอดเวลา

เธอแต่เรื่องรถติดอะเหลือก็ไม่ให้จอดนะฉันว่าอย่าไปพูดเลย

จากประสบการณ์ที่เห็นคือมีขบวนไม่ต้องมีอะไรแล้วก็จอดอยู่แล้ว

แต่คนกรุงเทพไม่ตื่นเต้นดารา รับรองร้อยเปอร์เซ็นต์

ต่างจังหวัดอาจจะพี่ก็ถึงบอกว่าดาราเดินสยามอะ

ไม่คนกรุงเทพไม่ตื่นเต้นไม่ตกใจดารา
โอเคไปเรื่องนี้ดีกว่านะฮะ
ใกล้ปีใหม่นี่ได้ของขวัญปีใหม่กันหรือยังครับ

เดี๋ยวนี้เนี่ยส่วนใหญ่คนเนี่ยเขาหาของขวัญเนี่ย
เขาไม่ได้เอาไปโชว์แต่ว่าต้องใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะ
แล้วช่วงปีใหม่ออฟฟิศหรือว่าหน่วยงานต่าง

ผมขอแนะนำเลยง่ายแบบจบเลยทีเดียว

ก็นี่ไงเป็นข่าวดีสำหรับคนรักบ้านและมองหาของขวัญช่วงปีใหม่นี้
สองพันสิบเจ็ด ไงนะฮะ
แล้วก็สินค้าไอทีกว่า สองร้อย แบรนด์ดังระดับโลกนะฮะ
ทั้งทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้าแอร์มือถือแก๊เจ็ต
ที่รับรองว่ามางานเดียวได้ครบจบเลยจริง
มอบของขวัญสุดเซอร์ไพรส์ให้ทุกท่านที่มาช็อปในงาน
กับโปรโมชั่นที่จัดหนักจัดเต็มแบบซุปเปอร์เซอร์ไพรส์
ช็อปหมื่นรับคูปองส่วนลดอีกหนึ่งหมื่น
เพื่อซื้อสินค้าที่งานครบ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป
รวมใบเสร็จบินต่อเนื่องรับคูปองส่วนลดรวมมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท
แจกทองร่วม ยี่สิบ บาท มูลค่ารวม สี่แสนหนึ่งพัน บาทจำนวน สิบ รางวัล
นี่เลยสำหรับลูกค้าที่มียอดซื้อสะสมภายในงานนะฮะ
ที่สำคัญลูกค้าที่มาช็อปในงานนี้ภายในวันที่ สาม ธันวาคม ปี หกสิบ นี่แหละค่ะ
ยังจะได้รับสิทธิ์ลดหย่อนภาษีสูงสุด หมื่นห้าพัน กับแคมเปญช็อปช่วยชาติด้วยนะฮะ นะครับ
ถึง ห้า ธันวาคมที่ฮหนึ่งศูนย์สามไบเทคบางนาพี่
วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนถึง ห้า ธันวาคม แล้วก็ยังกาแฟถูกใช่ไหม

เราเราจัดจับฉลากกัน

ช่วงหน้าสามสาวแต่ง ตัว เป็นอะไร

ติด ติดพูด ติดอะไร ไป
ช่วงหน้าสามสาวแต่งตัววิวรีวิวสินค้า

เหรอช่วงหน้ากลับมา แต่คุณมดดำคุณบ้านะ
คุณไปให้ผู้ชายแก้ผ้ายืนเกาะถ่ายรูปผมเห็นนะหลายคนนะ
ดูอะไรกันอะ ดูอะไร

ลายไหล โอ้ยอีหยังล่ะอยาก
บ่บวมบ่ซ้ำซะบ่มึง มันบ่บวมมันสิบวมจังได
เมื่อกี้มันใหญ่ไปไม่ใช่ไข่มดแดงน่ะ

นี่ไข่ใหญ่ใหญ่ ไข่ใหญ่ๆเนาะ ไข่ใหญ่ละเนาะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนไข่ใหญ่ไข่ใส่ปากไปแต่แต่ใส่ปากปาก นั่งกินอะไรเหรอ ยำไข่มดแดง แต่มันเมื่อกี้มันใหญ่ไปไม่ใช่ไข่มดแดงนะ เอาเหรอ เหรอ เหรอ นางก็บอกไข่มดแดง

เมื่อวานนี้เฟซบุ๊ครักอีสานรักบ้านเกิด
ได้มีการโพสต์คลิปหญิงสาวสามคนสวมชุดที่รัฐ
จนกระทั่งเห็นเนินอกนะครับแล้วก็ผู้สำเนียงภาษาอีสานเนี่ย
ถึงการทำอาหารไม่ว่าจะเป็นยำไข่มดแดงนะฮะ
แล้วก็มีรูปไอ้มดแดงเมื่อกี้นี่โผล่มาเห็นไหมฮะ
แล้วก็ยังมีการรีวิวเครื่องดื่มชนิดหนึ่งนะครับ
รวมถึงมีการเต้นแนวเซ็กซี่ด้วยนะครับ
ทางด้านผู้ชมได้ชมคลิปดังกล่าวไปแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้างเลย
นะว่าต้องทำขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างนี้
ขายสินค้าชนิดนึง อันนี้คุณตื่น
อันนี้คุณตื่นเต้นเกี่ยวกับการทำยำไข่มดแดงใช่ไหม
คือเวลาที่ออกทีวีผมไม่สามารถที่จะบอกอะไรได้

ทำไมอะผมจะต้องเป็นตัวอย่าง

อันนี้ฉันเด็ดกว่าอันนี้คือรีวิวสินค้าใช่ไหม ใช่
คนตามไปกรี๊ดคนขายโรตีพี่

แบบว่าแชร์รูปคนขายโรตีกันเยอะมากเหมือนมีครั้งหนึ่ง
มีการแชร์นี่ประเทศเรา ประเทศเราเหรอ ก็เนี่ยข้างๆ
ยึดอาชีพขายโรตี
บนจักรยานสามล้อสีแดง
เรียกเสียงฮือฮาจากสาวได้เพียบเลย

มีคนมากรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด กรี๊ดกรี๊ด คนขาย คิตตี้หน้าเหมือนไลอันสกอตลิง
จริงเหรอ คุณคิดดูเอาเองแล้วกันว่าถึงขนาดทีมข่าวจะต้องลงไปดูผู้หญิงไปกรี๊ดอะไรกัน เออเหมือนไลอันกอตลิงนะ
สรุปคนทุกคนไปกรี๊ดคนขายโรตีทีมข่าวเองยังต้องยกกองไปขายไปถ่ายคนขายโรตีอะ
จากการตรวจสอบพบว่ามีรถจักรยานยนต์นะฮะสามล้อสีแดงที่มีการปรับปรุงแล้ว
ให้เป็นร้านขายโรตีเคลื่อนที่มีป้ายชื่อโรตีเจ็ดแปดหกพร้อมระบุราคาโรตีหากดูทั่วไปเนี่ย
จะคล้ายกับขายโรตีทั่วไปแหละแต่เมื่อสังเกตไปที่คนขายโรตีของร้านนี้ปุ๊บ
อูหูว้าไอค่างด้วยซะร่องด้วยคนหิวหิวเลยซึ่งนักข่าวต้องไปสัมภาษณ์
ผมบอกเลยนะทีมงานเราเนี่ยไม่เสมอภาค
ทำไม เวลาน้องผู้หญิงคนเมื่อกี้นะออกมานะโอ้ไปบังเขาไปปิดเขาไปโมโมเสส
ที่เมื่อกี้ไม่ปิดไอ้ที่กู้ได้เนี่ยอันนี้

อยู่ข้างไว้ไม่เบอร์บ้างเนี่ย มีเบอร์โทรศัพท์ติดออกมาด้วย
ดี๋ยวเขาก็ไปโทรมันไม่มองผู้ชายเลยดูสิมันมองแต่รถไถรถอะไรกู้ ได้ ฉัน ไม่ได้มอง ฉันมองแต่ผู้ชาย เธออยาก จะรู้ไหมเธออยากจะรู้ ไหมว่าเป็นใครอะไรยังไงเขาอยากจะรู้ไหมเขาเขาเป็นใคร
ชื่อนายคาน เป็นพ่อค้ารูปหล่อขายโรตีอย่างเงี้ย แล้วไง แล้วนั่นใครเมียเขาเหรอ ไม่ใช่คนซื้อ คนซื้อ อ๋อนึกว่าเมียเขามาด้วย เขาขายมาเนี่ยยี่สิบปีแล้ว
จุดเริ่มต้นจุดนี้พ่อตาของเขาเป็นคนขายโรตี

ไม่ใช่ส่วนตัวเองเป็นคนพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์

ก็เคยประกอบธุรกิจขายโรตีมาตั้งแต่ก่อนแล้ว
ที่ผ่านมาตนเองทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
เป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง

ในเมื่อครอบครัวของตัวเองขายโรตี
ตัวเองก็เลยมาขายโรตีด้วย

เขาหล่อนะ นะฮะแล้วก็ย้ายมาอยู่ครอบครัวที่จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ย

พร้อมวันนี้มีลูกน้อยแล้วด้วย

หลายคนก็แบบไปดูคนขายโรตี

เพราะว่าเขามีลูกมีเมีย เรียบร้อยแล้วไม่ เป็นไรมาขายเดี่ยวๆนี่แหละลูกเมียก็ไว้ที่บ้าน อ่ามาดูคนนี้นะคะเป็นสาวอิหร่าน อะไรนะ แล้วต้องรีบหนีเนาะ เดี๋ยวพี่มดตามไปเหมา ตามไม่ได้สิเธอลูกน้อยเขาเพิ่งคลอดนี่ไง คุณพ่อเป็นปากีสถานร้อย เปอร์เซ็นต์ ตอน แรกอ่านตอนต้นๆนะพอมาเจอว่ามีลูกแล้วก็เงียบเลยเสียงแผ่ว นี่เลย แต่คุณหนุ่มไม่สนใจเนี่ยต้นเลยนะทำไมผู้ชาย นี่นี่นี่ คนนี้นะคะคุณหนุ่มสนใจมากตอนนี้ไปตาม ไอ จี เธอแล้วนะคะเป็นสาวอิหร่านชื่อว่าซาฮาทาบา จบแล้ว เอานี่ดี กว่าคนเนี้ย
ดูความเหมือนดูความเหมือนดูความเหมือน รูปนี้น่ากลัวไหมล่ะ
ธอเธอเขาเขาบอกว่าเธอทำลูกตาด้วยนะ
ให้สีรอบรอบลูกตาดำเนี่ยอ่อนลงไม่รู้ทำได้ไงเออทีแรก
คิดว่าทีแรกคิดว่าเป็นคอนแท็กนะไม่ใช่
คล้ายเหมือนกับรูปล้อเลียนไม่ได้คล้ายแบบเหมือนนะคุณหนุ่ม

เขาบอกว่าเธอเนี่ยนะคะยอมทำทุกอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ทำการศัลยกรรมมากกว่า ห้าสิบ ครั้ง และลดน้ำหนัก
คืนสูงมา๑๕๐เซนตอนนี้น้ำหนักลดเหลือสี่สิบกิโลกรัม
นี่เห็นไหมลูกตาก็ทำทุ่มเทมาก

แล้วก็แต่งหน้าแต่งตาให้ออกไปในทางหลอนคือ
ตอนที่ที่แต่งเยอะนี่คือในช่วงช่วงเทศกาลเฮโลวีน
นี่นางจมูกนางเบี้ยวหรือเปล่าเธอ

แต่ผ่าตัดจนจมูกแง่นขึ้นมานะฮะ
คนที่เข้าไปไปเม้นต์เนี่ยจะบอกว่าน่ากลัวมาก

เธอบอกหมอว่าช่วยทำให้ฉันเนี่ยดูเหมือนซากศพตาน้อยแปดเดือน

อันนี้เป็นคำนี้อันนี้เป็นการเป็นการพูดถึงว่า
บางคนเล่นมุกเธอว่าเธอไปบอกหมอแบบนี้เหรอ คือ อ๋อ

หมออะไรทำให้คนที่เข้าไปเม้นต์นี่เป็นหมื่นเลยนะคุณ

ดูจากสไตล์การแต่งหน้าเธออยากจะเปลี่ยนอะไรไปเรื่อย
เธอบอกว่าอยากเป็นรู้ตัวเองจากแอนเจลิน่าโจลี่ให้เป็นตัวละคร

พี่ม้าบอกว่าวันนี้จะเจองานหนัก

คือนางไปทำอะไรนางไปยกเครื่องเหรอ

รีแพร์หน้าเหรอ ฮะ ไม่รู้ก็ เอาเขาใช้กับอะไร นางรีจริงๆเหรอ รีแพร์เขาไม่ได้ใช้กับหน้า กับหูมั้ง รีเฉยๆก็ไปยกกระชับ นางไปรีจริงๆเหรอ นางไปรียูเนียนเหรอ
ออกมาเหมือนจะเหมือนซาฮะใช่ไหม แต่ว่าพี่ม้าเขาเพิ่งไปทำมาแล้วก็สวยอยู่นะเขาสวยมากนะ อันนั้นมันแค่เบาๆนี่คือใหญ่

เขาบอกว่าคอนี้เป็นล้านหลักล้าน

บอกว่าพวกเรารอพี่ม้ากลับมา

ข่าวใส่ไข่วันศุกร์ฮะ

อะงั้นฉันเมาส์เธอกินไป นี่จะหมดถุงแล้ว

จากร่างนคราตอนนี้ก็มีละครลงอีกหลายเรื่องเลย

ตอนนี้น้ำหนักลดลงมาแล้วหนึ่งกิโล
มิวเป็นคนผอมมากอ้วนยังไงก็แบบ

สาวโดนทักเขาออกแขนเหรอ อ๋อ ฮะ

นี้อ้วน รูปนี้อ้วนจริง

มุมกล้องอย่าไปว่าน้องเขามุมเขากล้องเขา

ไม่แก้มก็ออก ตอนนี้ ไม่ออกไม่ออก

ตอนนี้เขาวิ่งมาเลยตอนกลางคืนเนี่ยเลิกงานสองทุ่มก็วิ่งวิ่ง

ตอนนี้ลดไปแล้วหนึ่งกิโลที่ผ่านมาก็ลดลดนะ

พอหยุดมันก็ขึ้นมาคือเขากินเก่ง
มิวเขาว่างี้ไม่เห็นกินอะไรเลย
พอจริงจังแล้วก็จะงดของหวาน

ตอนนี้ตอนเย็นพอละคร

ส่วนเรื่องสำคัญเรื่องหัวใจไม่มีค่ะ ไม่มี นางไม่มีแฟนใช่ไหม

เต๋อเชียร์เต๋ออยากให้เต๋อเป็นแฟนกับเขา ชอบ ฉลาดด้วยชอบเก๋ แต่ถ้าทางเออไม่รู้มิวชอบไงวะไม่รู้เหมือนกัน

ไม่ได้ซีเรียสค่ะมีเพื่อนโสดเยอะไม่เหงาค่ะ
คุณมดดำ ผู้ชายของพี่มดอะ คุณหนุ่มไม่ใช่สรุปแล้วเคนกับเอสเธอ
พี่มดเคนกับเอสเตอร์ เคนกับเอสเตอร์
ตอนนี้ดาราเขาเริ่มเปิดตัวแบบว่าออกงานคู่กันเนาะ

ตอนนี้เคนเอสเตอร์เขารับรับงานคู่แล้ว
ครอบครัวเขารักเคนเนอะเห็นไหมน้องชายเขาก็แบบว่าน้องชายก็มาแบบเปิดเพลงด้วยกัน
แม่รักมาก มาก

ที่ผ่านมาก็มีงานติดต่อมาแต่คิวไม่ได้

หลายคนเขาก็เลยบอกว่าน่าจะไปไม่รอดคุณ

นี่มันเอสเตอร์เคนจะไม่รอดได้ยังไง

นี่ก็ไม่รอดไปแล้ว ไม่ต้องแบ่งข่าวให้อ่าน บ้า นี่เขานี่เขาเคนกับเอสเธอร์

เราก็แฮปอีพี่หนุ่ม หรือทรมานใจคน
อีชั่วเธอเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคย

แต่มดพอยต์อะ กูไม่เคยเป็นแฟน
จะไปลงยังไงล่ะเมียพลอยเขาก็ด่า
สิไปลง เอาเรื่องจริงมาพูดอีกแล้ว
ลาแล้วค่ะ